ทีมวอเล็กบอลสาวนะครับก็เดินทางไปถึงเนี่ยปรับตัวมีการฝึกซ้อมนะครับซึ่งสนามซ้อมเนี่ยก็อยู่ภายในโรงแรมที่พักนะฮะก่อนที่จะย้ายเข้าไปในโรงแรมหลักซึ่งเป็นการจัดไว้ของฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเวลา สิบ โมงตามเวลาท้องถิ่นที่โปแลนด์ก็ช้ากว่าไทย ห้า ชั่วโมง นักตบสาวไทยก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง เป็นโรงแรมแบบครบวงจรนะครับในด้านกีฬานะครับอยู่ในโรงแรมมีที่พักพร้อมมีสนามกีฬาซ้อมนักกีฬาก็เดินทางน้อยนะครับได้ซ้อมเต็มที่ ก็เน้นเรื่องของการปรับทักษะนะครับอย่าง

กายนั้นพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันมากยิ่งขึ้นครับ ต้องนอนแล้วเราแล้วมันไม่มีอากาศถ่ายเทแล้วเราต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็เสียงจากข้างนอกก็รบกวนเราด้วยวันนี้ก็ดีใจได้ย้ายห้องไปอยู่ห้องแอร์เรา
เราคิดว่าการที่เราได้มาปรับสภาพก่อนในเรื่องของเวลา
เราคิดว่าทำให้ร่างกายเรามีการพร้อมสำหรับการแข่งขันมากขึ้น
เพราะอย่างอาทิตย์แล้วที่เรามาที่สวิตช์แล้วเรามาถึงก่อนแข่งแป๊บเดียว
ทำให้เราแบบพอตกกลางคืนพอแข่งดึกเราก็รู้สึกง่วงตอนเราแข่งขัน
เราไม่อยากให้มันมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าอย่างแบบนี้
เราคิดว่าถ้าเราได้พักเต็มที่ร่างกายเราเต็มที่
เราคิดว่าทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
จากนั้นวันที่สองเจอโปแลนด์นะครับสามสิงหาคมก็เป็นช่วงเช้ามืดที่ไทย
วันที่สี่สิงหาคมเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วก็นัดสุดท้ายครับ
เจอปอโตริโกวันที่สี่สิงหาคมเวลาสี่ทุ่มครับ
เราไปดูเรื่องของสื่อกีฬาครับช่วงนี้ก็ประสบปัญหาหนักนะครับ
คนในวงการสื่อก็ตกงานกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีข่าวดีอยู่นิดนึงครับ
เพราะว่าสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็ร่วมกันจัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับ ลูกของสื่อมวลชนนะครับ
สายกีฬาจำนวนห้าสิบแปดทุนทุนละ สามพัน บาท
ก็เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้นในสองแสนบาท
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของนักกีฬา
ของนักข่าวสายกีฬาที่ถูกบริษัทเลิกจ้างไป

ก็บอกชื่นชมกิจกรรมดีที่พี่น้องนักข่าวสายกีฬา
เล็งเห็นความสำคัญของสื่อมวลชนด้วยกันนะครับ
คือบางคนก็ถูกเลิกจ้างแบบไม่ได้ตั้งตัว

ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ